เสียใจครับที่ไม่ได้อยู่กับพ่อ
แต่ว่าผมก็ต้องไปอะครับเพราะว่าผมอยากแบ่งเบาภาระพ่อไม่อยากเป็นภาระพ่อครับ อื

คิดถึงครับคิดถึงทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่เลยครับ
อยากให้เขามากลับมาคืนดีกันครับ
สิ่งที่พี่อยากได้คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ กลับมาดีกัน

เราคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับ
โดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อินฟินิตี้คุณภาพเต็มเต็มขวด

ก็วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดมานะครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาที
พบกับเราทั้งสองวันเลยกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ไม่ว่าวัยไหนถ้าคุณมีหัวใจเป็นนักสู้นะคะ
สามารถร้องเพลงได้ก็สมัครมาได้เลยค่ะ
ร้องได้ครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้าน บาท หนึ่งล้านครับไม่อั้น
วันนี้เหมือนกันเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วค่ะ
คือสภาพครอบครัวไม่พร้อม

ทางคุณแม่ไปทางตัวของเขาเองก็ต้องอยู่อีกทางหนึ่งค่ะ
ด้วยวัยอายุยังน้อยอยู่แต่ว่ามีใจนักสู้ที่เรียกได้ว่าเข้มข้นเหลือเกิน
คราวที่แล้วก็เปิดตัวน้องเข้าไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ไปพบกับภาพชีวิตเรื่องราวของเขาอีกครั้งหนึ่งเลยครับ

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรพล นามสกุล มหาบัน ชื่อเล่นชื่อพี อายุ สิบสาม ปี เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนวัดโคกยางครับ
ตอนนี้ผมอยู่อำเภอนาคลองจังหวัดกระบี่ครับ
ทุกวันนี้ผมมีอาชีพรับจ้างคนที่มีสวนยางเก็บขี้ยางครับ
เวลาผมต้องไปเก็บขี้ยางนะครับ ต้องตื่นตีสามครับ แล้วก็ไปถึงสวนยางตีสี่ครับ
จนถึงตีเจ็ดแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาแต่งตัวไปโรงเรียนครับ
ว่าหนักครับแต่ว่าอยากทำครับเพราะว่าอยากได้เงินไปใช้จ่ายที่โรงเรียนครับ
ได้เงินก็บางครั้งครั้งละหนึ่งร้อยก็ถ้าพิเศษก็หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
สาเหตุที่ผมอยากทำงานนะครับ เพราะว่าผมอยากมีเงินให้ป้ากับลุงใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟครับ
เพราะว่าผมมาอาศัยบ้านลุงกับป้า ผมก็เลยอยากช่วยครับ
ผมกับป้าแล้วก็ลุงไม่ได้เป็นญาติพี่น้องอะไรกันเลยครับ
แต่ว่าป้ากับลุงอยากดูแลเลี้ยงผมครับ
ป้ากับลุงสงสารผมครับ เพราะว่าผมไม่มีพ่อแม่ครับ
พ่อแม่ผมแยกทางกันเมื่อสี่ปีที่แล้วครับ
มีอยู่วันหนึ่งผมตื่นมาแล้วผมก็ไม่เห็นแม่
ผมเลยถามพ่อครับว่าแม่ไปไหน
พ่อก็เลยบอกว่า พ่อกับแม่เลิกกันแล้วครับ
ก็รู้สึกเสียใจครับก็เป็นห่วงแม่ครับ
เพราะว่าแม่ก็เป็นหลายโรคอยู่เหมือนกันครับ
ไทรอยด์เบาหวาน หอบ ความดันครับ แล้วก็โรคหัวใจด้วยครับ
ที่เป็นห่วงแม่นะครับเพราะว่าผมกลัวว่าแม่จะไม่มียากินครับ
แม่ก็ไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่ครับ
แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ
คือตอนนั้นสถานการณ์ที่บ้านผมแย่มากเลยครับ
พ่อของผมเมาหนักมากครับ งานก็ไม่มีทำครับ
บังเอิญลุงมาหาผมที่บ้านพอดีครับ
วันที่พ่อกับแม่เขาเลิกกันนะครับผมไปบ้านเขาพอดี
ผมเห็นน้องพีร้องไห้นะผมก็สงสารไม่รู้ยังไง
ผมจำเป็นก็ต้องเอามาเพราะมันไม่มีใครเลี้ยงดูมันเลย
จริงคือว่าพ่อเขาไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่าเขาเมาเมามาก
ผมก็เลยบอกพ่อเขาว่าถ้าว่ามันกลับตัวได้เมื่อไหร่
ว่าเลิกเล่าได้เมื่อไหร่นะผมว่าผมอยากจะ เอาลูกกลับคืนให้
ตอนนั้นเราคิดว่าให้พ่อตั้งตัวได้ก่อน
เพราะว่าผมก็ไม่อยากเป็นภาระของพ่อครับ
แล้วผมก็มาอยู่กับลุงครับลุงกับป้าก็ใจดีกับผมมากครับ
อยู่ดูแลผมจนกระทั่งถึงตอนนี้ครับ
สงสาร สงสารเขาสงสารแบบว่า ความเป็นอยู่
ถ้ามาอยู่กับพ่อเขาเนี่ยความเป็นอยู่ไม่รู้จะอยู่ยังไง
ใครเป็นดูแลใครจะสั่งสอนมันอยู่แคมป์คนงานมันจะลำบาก
และทีนี้การศึกษาก็ห่างไกลแต่อยู่ที่นี่อยู่กับป้า
อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยประมาณสองกิโลกว่าๆเอง

เวลาปิดเทอมนี่ผมก็ต้องส่งน้องพีนี่ไปอยู่กับพ่อเขา

เพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าพ่อเขาลำบากแค่ไหน
ไม่อยากจะให้ลูกกับพ่อเขานี่ห่างกันมาก
เพราะเวลากลับไปอยู่ด้วยกันจริงแล้วมันจะ อยากให้ความใกล้ชิดมันเกิดขึ้น
ตอนนี้พ่อก็ยังพอไปได้อยู่นะ
ถ้าเกิดพ่อเขาไปไม่ได้ก็ต้องลูกเขาก็ต้องเลี้ยงดู
ผมก็คิดว่าไอ้เด็กคนนี้มันโตขึ้นนะมันน่าจะเลี้ยงดูพ่อมันได้

พ่อทั้งพ่อทั้งแม่ทั้ง ทั้งต่างจังหวัดก็ตายหมดเลย
น้องพีเป็นคนนิสัยที่ว่าเรียบๆนะ
ไม่เกเรพูดอะไรมันก็ฟัง
พี่อะช่วยทำงานบ้าน มีช่วยกวาดขยะ ล้างจาน
แล้วก็เสียบหม้อหุงข้าว
ทำสามอย่างนี้ทุกวันเป็นประจำ
ขอบคุณป้านะครับที่ว่าคอยดูแลผม
แล้วก็สั่งสอนให้ผมเป็นคนดีครับ
ขอบคุณลุงนะครับที่คอยสั่งสอนผม
แล้วก็คอยให้ผมได้ทำนู่นทำนี่
ให้ผมได้พึงตัวเองเป็นครับ

ผมอยากได้เงินเป็นทุนการศึกษาครับ
เพราะว่าผมอยากช่วยแบ่งเบาภาระของคุณป้าแล้วก็คุณลุงครับ

ไว้เลี้ยงดูพ่อกับแม่ครับ
กันแม่แลอยู่นะครับผมคิดถึง
แล้วเราก็จะได้กินข้าวรวมโต๊ะกันครับ
อยากให้พ่อกับแม่กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะครับ
นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องราวของเขานะครับมาพบกับเขาเลยนะครับ
น้องพีนะครับเด็กชายผู้มีฝันรอวันพ่อเลิกเล่าเชิญครับ

มายืนตรงกลางนี้ครับ สวัสดีครับน้องทีสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพชีวิตนะคะ น้องพีนี่ก็อาศัยอยู่กับคุณลุง
ซึ่งไม่ได้เป็นญาติเกี่ยวดองอะไรกันใดทั้งสิ้นเป็นเพื่อนคุณพ่อ
แต่ว่าเป็นเพื่อนที่มีน้ำใจยิ่งใหญ่จริงวันนี้อยู่กับเราด้วยค่ะ
ขอต้อนรับลุงปุ๊ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ ปุ๊
ย้อนไปสักนิดนึงช่วงที่หนูโตมาจำความได้ก็คืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตลอด
ครอบครัวเป็นยังไงพื้นฐานอบอุ่นไหมลูก
อบอุ่นครับก็แต่ว่าเรื่องฐานะก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ครับ
ที่เราพอจำได้เป็นไงบ้างคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรกันบ้างทำงานอะไรกัน
คุณพ่อทำงานก่อสร้างครับ ตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่เลี้ยงผมที่บ้านครับ
เป็นแม่บ้านพี่เห็นคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยนะครับเรื่องนี้ก็คืออยู่อบอุ่นกันดีครับ
อุ่นกันดีแล้วคิดว่าด้วยเรื่องอะไรทำไมอยู่ดีๆคุณแม่ถึงได้หายไปเลย

คือพีก็ไม่เคยรู้เรื่องราวระแคะระคายมาก่อน
เพียงแต่อยู่มาวันหนึ่งตื่นมาเหรอลูก

คืนนั้นก่อนที่จะเข้านอนมีผิดสังเกตอะไรไหม?

แม่ก็ไม่ได้เก็บข้าวเก็บของอะไรปกติเหมือนเดิม

นอนกับพ่อกับแม่ครับสามคน
แล้วพี่ตื่นมาเห็นพ่อพ่อนั่งทำอะไรอยู่
พ่อพ่อก็นั่งอยู่เฉยๆครับ

ก็เห็นมีน้ำตาครึ่งตา
ผมก็เลยสงสัยแล้วผมก็ไม่เห็นแม่ผมก็เลยถามพ่อครับ
ณตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อดื่มเหล้าหรือยัง

แล้วพอคุณแม่ไปแล้วพีอยู่กับพ่ออีกนานเท่าไหร่
พอรุ่งเช้าลุงก็มาพอดีครับ
ลุงปุ๊คะ คือลุงก็ไปวันนั้นพอดีบ้านอยู่ใกล้ๆกันหรือว่าไงฮะ ไม่ครับมันอยู่คนละอำเภอนะครับผมอยู่อำเภอแต่ว่าเขาอยู่อำเภอเมืองแต่อยู่ ตำบลอ่าวนางนะครับ ค่ะทำไมอยู่ดีๆลุงถึงไปบ้านเขาวันนั้น
คุณลุงปุ๊กับพ่อน้องพีเป็นเพื่อนกัน

เพื่อนสนิทกันคบกันมากี่ปีฮะ ก็เป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนรักกันเลยว่าอย่างนั้นเราเข้าไปคุยกับเพื่อนเราว่าไงมั่ง ยี่สิบกว่าปี
เข้าไปถามว่ามันเป็นเรื่องมีเรื่องอะไรกันถึงได้แยกทางกัน จนเขาบอกว่าเขามันก็เรื่องเงินนั่นแหละ ค่ะ ค่ะ
เพราะเรื่องเงินมันมันไม่ไม่พอใช้ ก็คือปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องปากเรื่องท้อง ใครเป็นคนบอกว่าพีต้องมาอยู่กับลุงปุ๊หรือว่าลุงปุ๊เป็นคนบอก ครับ
ผมคิดเองนะครับเพราะว่าผมดูแล้วสภาพมันไม่น่าจะเลี้ยงไปได้ลูกเพราะว่าอีกคนนึงก็ไปทางแล้วพ่อเขาติดเหล้ามาก
ทำไมลุงปุ๊ถึงมีใจที่อยากจะดูแลลูกของพี่สาให้
คือว่าผมกับสานี่เป็นเพื่อนกันมากเป็นเพื่อนรักกันมาก
ทีนี้เสร็จปุ๊บผมเห็นในสภาพอย่างนี้แล้วมันไม่น่าจะไปกันรอด
ว่าถ้าอยู่กับพ่อเขาแล้วเด็กมันจะอยู่ไงอยู่ในชุมชนก่อสร้าง
แล้วพ่อก็บางทีก็ทำบ้างไม่ทำบ้างงานเมา
อาทิตย์หนึ่งจะได้ทำอยู่ประมาณ สามสี่ วัน
ลุงปุ๊พอบอกอย่างนั้นกับคุณสา แกบอกว่าไงฮะ ครับผม เขาก็บอกเอ้ยอย่างนั้นก็ฝาก
แล้วจะต้องบอกกับเขาว่าพี่ไปอยู่กับลุงลุงปุ๊เอ่ยกับเขาว่าไงคะ ก็นั่นแหละครับ
พ่อก็สงสัยจะคงจะเลี้ยงไม่ได้
เพราะว่ามันไม่มีสภาพในการที่ว่าจะเลี้ยง

ทั้งตัวคุณพ่อแล้วก็ตัวน้องพีเอง
พีพอลุงปุ๊เขาบอกกับเราอย่างนี้
สิ่งแรกที่ได้ยินเลยรู้สึกยังไง?
ก็รู้สึก เสียใจครับที่ไม่ได้อยู่กับพ่อ
แต่ว่าผมก็ต้องไปอะครับเพราะว่าผมอยากแบ่งเบาภาระพ่อ

พีถ้าวันนี้พ่อดูอยู่
พี่อยากบอกอะไรอยากคุยอะไรกับพ่อบ้าง
ผมอยากให้พ่อเลิกเล่าครับ
แล้วถ้าพ่อเลิกเล่า ผมก็จะกลับไปอยู่กับพ่อครับ
แล้วก็ผมเป็นกำลังใจให้พ่อนะครับ

ลุงปูว่าคุณพ่อเขาจะเลิกได้ไหมคะ?
ผมเคยติดนะเหล้า แล้วผมก็เลิก
ลุงปุ๊เองก็เคยเป็นลิซึมเหมือนกัน

พ่อของน้องพีเข้ามาบอกอะไรลุงปุ๊

แต่มากลับมาตอนนี้ผมกลับไปเตือนเขา
มันเหมือนกับว่าสวนทางกันแล้วตอนนี้

คือว่าโรงพยาบาลตอนนี้เขามีที่เลิกแล้วเล่า

อ่านะคุณผู้ชมใครที่กำลังติดสุราอยู่นะคะ
ที่อยากเลิกนะก็ไปตามโรงพยาบาลได้นะคะ
อย่างที่เห็นค่ะผลกระทบไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว
ผลนั้นค่ะคนในครอบครัวแน่นอนรับไปเต็ม
มีตัวอย่างให้เห็นนะคะวันนี้นะคะ
ถามลุงปุ๊หน่อยเขาเป็นยังไงบ้าง

ให้มาทำตามสบายเหมือนพี่เขา
เพราะลูกชายผมก็เป็นเพื่อนเขาอยู่ตอนนี้
ค่ะลุงปูมีลูกกี่คนคะ?

พี่จ๊ะอนาคต

อยากเป็นพนักงานบัญชีครับ
เพราะว่าอยากนั่งนับเงินครับ
แต่เดี๋ยวมันเงินคนอื่นเขานะ

โตขึ้นจะได้เป็นนั่งนับเงินนะเราอะ

ดีครับมีความฝันไว้ดีที่สุดเลย

พี่ รู้สึกยังไงกับลุงปุ๊มั่ง

รู้สึกรักรักลุงปุ๊แล้วก็ป้า ครับ
เพราะว่าเขาให้ความอบอุ่นผมอย่างดีครับ
วันนี้ป้าไม่ได้มาด้วยมาแต่ลุงปุ๊

งั้นพี่ให้น้องพี
ก็ขอขอบคุณลุงกับป้ามากนะครับ
ที่เมตตาเลี้ยงผมมาจนถึงปัจจุบันนี้
ผมสัญญาครับว่าผมจะไม่ลืมบุญคุณป้ากับลุงครับ
ป้ากับลุงอย่างดีเลยครับ
นี่ก็เป็นคำพูดจากใจนะฮะ
ของน้องพีนะครับที่ให้กับลุงปุ๊
ซึ่งก็เหมือนกับเป็นพ่อคนที่สองของน้องพี

วันหนึ่งถ้าเกิดน้องพีโตขึ้นไป

วันนั้นพีก็จะมีกำลัง
มีอะไรพอที่จะกลับไปหาพ่อแล้ว
อาจจะทำให้พ่อเลิกเล่าได้ ครับ

ลุงโป๊ ได้ยินเขาพูดอย่างนี้บ่อยไหมคะ?
ได้ยินแต่ว่าก็ไม่ไม่บ่อยครั้ง

มันก็ภูมิใจนะครับที่ว่าเขายังคิดได้
ก็ดีใจที่ว่าเอาเขามา

เรื่องที่ว่าการใช้ชีวิตอย่าใช้ให้มันเปลือง

เรื่องเหล้าเรื่องยาเรื่องบุหรี่อะไรก็อย่าไปยุ่ง

ก็อยากให้เขาเป็นเด็กที่ดีนะครับ
ผมก็พอใจที่ว่ามาถึงจุดนี้ได้ก็

เท่าที่ว่าเขาจะมีความสามารถที่จะเรียนได้

หนูยกย่องค่ะ
เคารพค่ะในความ ในความที่มีจิต
ที่ดีมีเมตตาค่ะลุงปุ๊

เมื่อวันนั้นมาถึงนะครับน้องพีก็ อาจจะได้กลับไปอยู่กับคุณพ่อ

นะแต่วันนี้เราต้องการ สี่หมื่นบาท

นะครับเพื่อไปเป็นทุนในการศึกษาของเรา
แล้วก็ไปลดภาระของคุณลุงปุ๊ด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสี่หมื่นบาท

ไม่ยากเลยสามเพลงเนี่ยอาจจะได้ในวันนี้เลยก็ได้

นะเป็นกำลังใจให้เรามาเริ่มกันเลยดีไหมพี่

นะครับเรามาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
นี่ก็เป็นอินโทรเพลงที่หนึ่งนะครับสำหรับนักสู้ชีวิตของเราในวันนี้
หนุ่มกระบีเปิดมาปุ๊บเจอเพลงหนุ่มอีสานเลย นะครับ
เคยฟังไหมครับเพลงนี้ เคยฟังครับ
ชอบตัวศิลปินไหมครับ ชอบครับ
เป็นแบบวัยรุ่นนะพี่น่าจะกำลังติดตามอยู่นะคะเพลงนี้ชื่อเพลงว่า ครับ อ้ายมีเหตุผลครับ
ของพี่เบิ้ลปฐุมราชเขานะตอนนี้เขาเป็นทหารด้วย
ตอนนี้มารายการของเรานะครับเพลงแรกนี้ไม่ต้องถาม ว่าจะสู้หรือจะหยุด
เพราะว่าต้องเล่นอย่างเดียวเพราะยังไม่มีเงินสะสมต้องร้องอย่างเดียว
แต่ว่ามีสิทธิ์ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลยนะครับมีสิทธิ์ในการใช้ตัวช่วยจาก
ที่มีสิทธิ์เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับพีครับตกลงว่าตัวช่วยเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ถ้าตื่นเต้นหายใจลึกๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆแล้วมีสมาธิกับมันลูก

มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ครับลูกไม่ต้องตื่นเต้นครับ

ถ้าสำหรับตัวอ้าย
อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน
อายนี้แค่เพียงเจียมตัว
ก่อนทูนหัวสิมาพัวพัน
โปรดอย่ามาถิ่มความฝันที่อายเลยนะ
บ่เคยให้ใจกับไผ
ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง
เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา
ดูแลให้

แล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ที่อายนั้นมี
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้
อายมี เหตุผล
ร้องเพลงอีสาน ส่งภาษาหน่อย

กระบี่ ขอกำลังใจอะ วันนี้

เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ นี่ น้องพีร้อง ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต